คุณผู้ชมต้องบอกว่าเทศกาลสงกรานในปีนี้เนี่ยกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เมื่อวานนี้ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเขามีการเปิดตัวนางสงกรานประจำปีนี้
ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะนั่นก็คือนางเอกสาวน้องยายาอุรัสยา
โอ้โหสวยมากสวยมากคุณผู้ชม
ก่อนที่จะเริ่มงานเนี่ยทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรา
มีโอกาสได้เข้าไปดูความปังของนางสงการปีนี้อย่างน้องยายา
เพราะว่าน้องยาย่าเนี่ยแปลงโฉมเป็นนางสงกรานกิมิทาเทวีครั้งแรก
แล้วเราก็ได้เห็นเครื่องเพชรเครื่องประดับโบราณ
ที่แต่ละชิ้นเขาบอกว่ามีอายุกว่าร้อยปีที่สวมใส่อยู่
คุณผู้ชมสัมผัสได้ถึงความขลังแบบสุดนะคะ
น้องยาย่าเนี่ยเป็นนางสงการประจำปีนี้
ซึ่งเขาบอกว่านางสงการประจำปีนี้เนี่ยเป็นนางสงการประจำวันศุกร์
ทัดดอกจงกลนีมีบุษราคำเป็นเครื่องประดับ
พักสาหารก็คือกล้วยและน้ำ
อาวุธคู่กายก็คือพระขันและพินนะคะ
ต้องบอกว่ายาย่าเนี่ยแต่งองค์ทรงเครื่องตามต้นฉบับมาแบบเป๊ะเลยนะ
แล้วต้องบอกว่ามูลค่ารวมเนี่ยเขาบอกว่าไม่สามารถประเมินได้จริง
ยาย่าเองก็บอกนะโอ้โหหนูใส่ชุดนี้เนี่ยหนูก็รู้สึกตื่นเต้น
และสัมผัสได้ถึงความขลังที่ได้สวมบทเป็นนางกิมิทาเทวีในครั้งนี้
นอกจากนี้ยายายังบอกอีกด้วยว่ายังเหมือนกับว่าเป็นการเรียนรู้วัฒนธรรมของไทยให้มากขึ้นอีกด้วย
ลองไปฟังเสียงของน้องกันหน่อยค่ะ
จริงเป็นครั้งแรกของย่าเลยค่ะที่ได้แต่งเป็นนางสงกราน
ก็ดีใจมากๆ ชุดสวยมากๆ เครื่องประดับจัดเต็มมากๆค่ะ
วัฒนธรรมเรามีอะไรที่สวยงามแล้วก็ detail เยอะมากๆจริงๆค่ะ
ได้หลายอย่างมากค่ะวันนี้ได้ใส่ชุดสวยได้ความรู้
สวยไหมล่ะสวยสวยสะกดสายตาคือมองจนแบบเพลินเลยอะ
ใช่ค่ะแล้วพอถึงเวลาออกมาคุณดูสิ
ยนโฉมในขบวนแห่นางสงกรานครั้งนี้บอกเลยว่ายายาสวยงดงาม
ด้วยความอลังการของขบวนที่จัดเต็มและด้วยความเปล่งประกายออร่าของยายา
ทำให้สะกดทุกสายตาจับจ้องมาที่น้องอยู่คนเดียวเลยค่ะ
พอได้เจอยายาเราก็ไม่พลาดเนาะจะถามถึงเรื่องที่พี่ณเดชน์
เขาเพิ่งจะทำบุญขึ้นบ้านใหม่ยาย่าบอกว่าโอ้โหพี่วันนั้นเนี่ยคิวหนูไม่ได้เลย
ไปร่วมงานไม่ได้แต่พี่แบร์เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีงานขึ้นบ้านใหม่อีกทีนึง
แล้วยาย่าเองก็เตรียมของขวัญขึ้นบ้านใหม่ให้แล้วด้วย
ซึ่งนักข่าวของเราก็แซวนะคะว่าเอ๊ะบ้านใหม่เนี่ยจะเป็นเรือนหอของยายากับณเดชน์หรือไม่
ยายาเองก็ตอบแบบติดขัดเนาะว่ายังไม่ใช่ค่ะพี่
ส่วนวันเกิดครบรอบสามสิบปีของยายาเมื่อวันที่สิบแปดมีนาคมที่ผ่านมาจำได้ไหม
ที่เขาป้ายเค้กกันเต็มหน้าเนี่ยยายาบอกว่าปลื้มใจมากนะเพราะว่าเจอเซอร์ไพรส์เยอะเลย
และต้องขอบคุณพี่แบร์ที่เป็นคนเตรียมการให้ทุกอย่าง
จังหวะหวานก็เป็นไปตามภาพที่ทุกคนเห็นเลยค่ะก็เละหน่อยเขินเหมือนกัน
ก่อนจะปิดท้ายเรื่องที่พี่แบร์จุ๊บไหล่
ขอกำลังใจในงานวันแข่งบอลช่องสามจำได้ไหม
เนี่ยซุปเขาให้เนี่ยหลายคนก็ดูอยู่เหมือนกันนะคะ
ย่าก็บอกอุ๊ยพี่หนูก็เขินแล้วเขินอีก
อะเดี๋ยวไปดูแล้วก็ไปฟังปฏิกิริยาของน้องย่ากันหน่อยค่ะ

เหมือนแบบแค่แบบเอาหัวมาแล้วแบบไหล่มันอยู่
วันนี้ก็เลย อะไรอย่างเงี้ย เออ

เดี๋ยวเขาคิดว่าเขาไม่ต้องทำแล้ว

ตัวเองสิบค่ะ ไม่นี่เรือนหอของเรานะ

จริงเป็นบ้านของเขาทำให้

หนูก็น่าจะเป็นแขกที่แบบ
ขออนุญาตไปไปไปเยี่ยมบ่อยๆ เรือนหอก็ต้องสร้างใหม่เนอะ

ชอบจังเลยอะโมเมนต์นี้เออแบบแฟนเราก็มาแบบละมุนกับเรา
ยาย่าก็บอกว่าอยากจะแคปเก็บไว้เซฟเก็บไว้เลย ก็ชอบนะพวกเราก็ชอบเขาเหมือนกัน